เป็นอย่างไรติดตามจากคุณคารินค่ะ ทางด้านหลังของผมในตอนนี้นะครับคือเสียงของรุ้งประนัสยานะครับที่มาถึงช่วงสุดท้ายของการชุมนุม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับแกนนำได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่า
นาฬิกานะครับจะเป็นการประกาศยุติการชุมนุมให้มวลชนทุกคนเนี่ยเก็บแรงไว้
เพื่อที่จะรอติดตามว่าจะมีการนัดการชุมนุมในครั้งต่อไปในวันที่เท่าไหร่นะครับ
ซึ่งผมจะประมวลเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปนะครับว่า
หลังจากที่มีการนัดชุมนุมรวมพลคนไม่มีจะกิน
ตีหม้อไล่เผด็จการที่บริเวณลานหน้าหอศิลปะกรุงเทพมหานครนะครับ
ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ทางแกนนำครับได้ประกาศเคลื่อนมวลชนมาอยู่ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันนะครับ
ซึ่ง เคลื่อนมาถึงตรงบริเวณนี้ครับที่ประมาณยี่สิบนาฬิกานะครับ
จุดประสงค์ของการ เคลื่อนมา ที่บริเวณหน้าสน.ไม่มีใครหาย ไปไหนปทุมวัน
เนื่องจากมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับแปดคนนะครับ
ถูกจับและมีสองคนที่เป็นเยาวชน
ซึ่งแปดคนนะครับไม่ได้เป็นเยาวชนนะครับ
แต่เป็นกลุ่มกาดนะครับที่มีหน้ากากกันแก๊สน้ำตา
ที่มีลักษณะคล้ายยุทธภัณฑ์ของกองทัพนะครับจึงถูกจับกลุ่มตัวมา
ซึ่งการมาชุมนุมกดดันบริเวณหน้าสน.ปทุมวัน
ก็เพื่อที่จะกดดันให้ตำรวจเนี่ยปล่อยตัว
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยออกมานะครับและอีกสองคนครับ
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับยังไม่ปล่อย
เยาวชนอีกสองคนออกมาซึ่งเยาวชนสองคน
นะครับก็ถูกจับบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าพารากอนนะครับ
เนื่องจากตำรวจเนี่ยตรวจค้นพบวอดำของทางราชการนะครับ

ซึ่งสองคนที่ยังไม่ถูกปล่อยตัวออกมานะครับทางแกนนำเนี่ยได้ขึ้นประกาศครับ
ว่า ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
หากยังไม่ปล่อยตัวสองเยาวชนนี้ออกมานะครับ
ก็จะบุกเข้าไปในสนปทุมวันทันทีครับ
แต่เหตุการณ์ก็ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ
ในช่วงเวลาก่อนที่จะถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
บริเวณด้านหลังของสอนอถัดออกไปบริเวณสอนอปทุมวันเก่านะครับ
เกิดเสียงดังคล้ายระเบิด สามถึงสี่ ครั้งและมีกลุ่มควันขึ้นนะครับ
ซึ่งไม่เป็นการไม่มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าเป็นการกระทำของกลุ่มใดนะครับ
ซึ่งจังหวะนั้นทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมด
กรูกันไปที่บริเวณด้านหลังของสอนอนะครับพร้อมกับกลุ่มมวลชนบางส่วน
ก็ตั้งแถวเตรียมที่จะ ลำเลียงน้ำนะครับ
เนื่องจากมีการรายงานภายในกลุ่มผู้ชุมนุม
ว่าตำรวจเนี่ยได้นำแก๊สน้ำตานะครับมาเตรียมพร้อมที่จะสลายการชุมนุมนะครับ
แต่ทางผู้กำกับสน.ปทุมวันนะครับก็ได้ชี้แจงผ่านไม้ระยองนะครับ
ว่าจะไม่มีการสลายการชุมนุมแต่อย่างใดนะครับ
ที่จะมาพูดคุยว่าจะมีการแจ้งข้อหากับสองเยาวชน

จนเวลาล่วงเลยมาถึงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ไม้ระยองได้ขึ้นพูดปราศัยอีกครั้งหนึ่ง
และประกาศว่าหาก ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเนี่ย
ไม่ปล่อยตัวสองเยาวชนนั้นออกมานะครับ

ทำให้ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีนะครับ
ตำรวจสนปทุมวันนะครับได้ปล่อยตัวสองเยาวชนออกมานะครับ
และให้ออกมาพูดถึงสาเหตุที่ตำรวจจับกุมตัวไปนะครับ
และก็ชี้แจงเรื่องราวต่างนะครับ
โดยที่ตำรวจสนปทุมวันไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ

พี่รุ้งปนัสยานะครับกล่าวสรุปนะครับ
และก็จะยุติการชุมนุมนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้านะครับ
ที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐสภานะครับ

ก็ไม่ได้รับรายงานนะครับว่ามีผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด
แต่หลังจากนี้ครับจะต้องไปติดตาม จำนวนผู้รับบาดเจ็บ

ตอนนี้กลับไปที่ห้องส่งหากมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น

ค่ะ ขอบคุณคุณคารินค่ะ ครับ